เปิดปากกับภาคภูมิ
วันนี้ผมพาน้องอลิน
นะครับที่ถูกโกงสลากกินแบ่งรัฐบาล

มาแจ้งความที่กองปราบ

คือน้องเนี่ยเขาถูกนายกสมาคมคนพิการแห่งหนึ่ง
ครับหลอกเงินของของการซื้อสลากนี้ไป
พอวันที่รับนัดรับสลากกันก็ไม่ได้
แล้ววันที่เจอหน้ากันแล้วคุยกันเนี่ย
น้องก็ถึงจะรู้ความจริงว่า
ผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมินะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เรา

เตรียมกันไว้แล้วก็นัดหมายกันไว้นะครับหญิงสาวคนหนึ่งเธอพิการแต่ว่า
ถูกหลอกให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีคนมาหลอกลวงนะฮะว่าจะมีโคต้าให้อะไรให้

พอมาทำอาชีพขายลอตเตอรี่ ค่ะ

แต่ว่าตัวของคนที่ก่อเหตุกับเรา

อยากได้ลอตเตอรี่ไหม ถามมีโควต้านะ แต่ตอนนั้นน้องบอกน้องไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนั้น ชนมาเปิดร้านของตัวเอง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดร้านเมื่อ เปิดร้านประมาณกุมภามีนาค่ะ
ก็เลยได้ติดต่อเขา เพราะเขาบอกเขามีลอตเตอรี่เป็นโควต้า ค่ะ
ใช่ค่ะ เขาอ้างโคต้าของ สหพันธ์แรงงานเขาอะค่ะ เขาอ้างโคต้าของอะไร
คนพิการอย่างเงี้ย ซึ่งก็คือที่เขาอ้างนะเขาเป็นนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยจังหวัดสมุทรปราการ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะตรงนี้มันมันมีตรงนี้ไหมฮะพี่ปรีดาสมาพันธ์อะไรเนี่ย
สมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยจังหวัดสมุทรปราการ เอ่อสมาคมนี้มีอยู่จริงนะครับ
มีจริงนะ แล้วโดยปกติสมาคมก็จะมีโครงสร้างกระจายไปตามจังหวัดด้วย ครับ อืม
คราวนี้ส่วนตัวส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าโครงสร้างเขาเป็นมายังไง อืม
ว่าสมาคมนี้มีขึ้นลิสต์ว่าได้ลอตเตอรี่ไหม แล้วกระจายมาตามจังหวัดจริงไหม
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตัวคุณชีวานนท์เขาเป็นจริงไหม เป็นนายก
จริงคุณชีวานนท์เนี่ยในวงการคนพิการที่เป็นระดับนายกอะครับ
ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักมากเลยครับ เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
เพราะว่า ก็มีโปรไฟล์ที่ดีมากครับ ที่ดีมากๆ หนูก็เลยเชื่อ
เชื่อใจอะค่ะ ตอนนั้นเคยเคยเจอกับเขาไหม เอ่อก่อนก่อนที่หน้าที่ว่าจะไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อหวยกันนะคะไม่เคยเจอแต่ว่าเราเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกันมาสามสี่ปีแล้วค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊ก ไม่เคยเจอตัวจริง แต่ดูแล้วโปรไฟล์น่าเชื่อถือ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่โปรไฟล์น่าเชื่อถือแล้วเขาก็เป็นนายกอย่างที่เรารับรู้รับทราบจริงอะค่ะ
ตรวจสอบไปแล้วเช็คไปแล้ว เป็นจริง เขาบอกมีโควต้าลอตเตอรี่ ใช่ค่ะ ค่ะ
โคต้านี้มีจริงหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่หนูอะเชื่อใจตรงที่ว่าโปรไฟล์เขาดี
แล้วเขาก็เป็นถึงนายกแล้วคือความน่าเชื่อถือคือเขาเป็นนายกสมาพันธ์อะไรอะ
คนพิการแรงงานเนี่ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมีจริงเพราะว่าเขาพูดให้เราฟังว่าเออมันเป็น
แล้วเขาก็เวลาเขาไปรับลอตเตอรี่ที่ไหนเขาก็จะถ่ายให้เราดูอะค่ะ อ๋อมีภาพถ่ายมาให้ดู
ส่งให้ดูภาพ ใช่ใช่ว่าไปรับที่ปรายศนีย์นะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยคิดว่าเชื่อใจได้ ก็เอาเงินไปลงกับเขา เอาเงินไปซื้อกับเขานั่นแหละ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่อ่านี่เห็นไหมฮะอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ที่เขาส่งมาให้ดู
อ่าเป็นตั้งตั้งเลยอย่างงี้เขาเรียกเป็นเล่มใช่ไหม อย่างงี้เขาเรียกว่าเป็นหวยกล่องกล่องค่ะ
หวยกล่องของโคต้าจะเป็นหวยกล่องเนี้ยค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมีกี่เล่มก็ว่า
มันจะมีห้าเล่มค่ะเล่มละหนึ่งเล่มละหนึ่งร้อยใบค่ะหนึ่งร้อยใบ
ก็พูดง่ายง่ายว่ากล่องหนึ่งมีห้าร้อยใบอ่าค่ะเขาก็เนี่ยมีอ่า
น้องก็เลยลงเงินซื้อไปค่ะเนี่ยเขาจะถ่ายรูปว่าเขาไปรับที่ปรายศนีย์นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นถึงศูนย์เป็นล้าน
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะฮะจะได้ถามทนายเกิดผลด้วย
แล้วน้องจะได้เล่าให้ฟังต่อด้วยอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับค่ะ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะฮะ
เราคุยกับน้องอรินนะครับน้องอรินเป็นหญิงสาวที่พิการตั้งแต่กำเนิดนะฮะ
แขนขวาแล้วก็ขาข้างซ้ายนะครับน้องก็สู้ชีวิตแล้วฮะ
ทำมาหากินด้วยการขายลอตเตอรี่นะครับ
แต่ไปถูกหลอกศูนย์เงินไปเนี่ยเป็นล้านนะครับ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อถึงสี่อ่าสิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีเนี่ย

ท่านที่ตามเรื่องนี้ชมกันต่อเนื่องที่เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีนะครับ
น้องอรินเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังค้างเอาไว้
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเราอยากเปิดเป็นหน้าร้านค่ะขายให้มากขึ้นใช่ค่ะ
คนคนนี้ก็คือ นายชีวานนท์นายชีวานนท์เนี่ย
ที่บอกเป็นนายกสมาคมสาพันธ์แรงงานคนพิการไทยจังหวัดสมุทรปราการ
เขาเคยติดต่อสอบถามมาตั้งนานแล้วเราก็มั่นใจเห็นโปรฟงโปรไฟล์ต่าง
เลยติดต่อซื้อกับเขา ซื้อมากี่งวด ค่ะ
ซื้อที่ว่าได้ลอตเตอรี่ตามปกติเนี่ยสามงวดค่ะ

งวดวันที่เอ่อมีมีงวดมีนาค่ะงวดวันที่ห้ามีนา
วันที่สิบหกมีนาแล้วก็วันที่หนึ่งเมษา
และหนึ่งเมษาค่ะซื้อเยอะไหมตอนนั้น
น่าจะประมาณมีนาเมษาเนี่ยค่ะสามงวดเนี้ยค่ะ
ซื้อเยอะไหมตอนแรก ซื้องวดละ ซื้องวดละร้อยเล่มค่ะ
เล่มก็ได้กี่ใบอะก็เล่มละร้อยใบ
ใช่ค่ะเงินก็เป็นหลักเท่าไหร่หลักหลักแสน
หมายถึงยังไงคะ ต่องวดที่ซื้อในตอนแรก
ก็ประมาณเจ็ดแสนสี่พันบาทค่ะ
ต่องวดเหรอ ในในงวดที่ได้นะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็แต่ผลกำไรหนูให้เขาไปก่อนแล้ว
ตอนที่ว่าทำสัญญามันจะมีแบบทำสัญญาค่ะ
ว่าจะเอากี่เล่มเอากี่งวดอย่างนี้ค่ะ
คือเอาเป็นว่าไอ้ช่วงมีนากับเมษาเนี่ยที่เริ่มซื้อกับเขา
โดยใช้เงินงวดหนึ่งก็หลักเจ็ดแสนได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันไม่มีปัญหา อ่า
ให้เงินเข้าไปเขาก็เอาลอตเตอรี่ให้เรามา ค่ะค่ะ
จนมาถึงงวดสองพฤษภาคมใช่ค่ะอ่า

จ่ายเงินกันก่อนเพื่อเพื่อจะจองเอาไว้สำหรับ
ลอตเตอรี่ที่จะมาขายในงวดสองพฤษภาคม ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะต้องเริ่มขายตั้งแต่ เริ่มขายตั้งแต่ยี่สิบเมษา
อ่าช่วงนั้นใช่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
เป็นเงินเท่าไหร่รวม รวม ทั้งหมดที่สั่งซื้อกับเขาไป
รอบนั้นมันร้อยห้าสิบเล่มค่ะหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะ หนึ่งล้านหกหมื่น

ก็คือพอถึงวันที่เราครบกำหนดที่จะต้องได้รับสลากกันที่เรากำหนดกันนะคะ

เอาเอาจุดเริ่มต้นตอนที่ซื้องวดนั้นก่อน

ใช่ค่ะก็คือก็คือเขาก็จะโทรมาบอกว่าอ่า
หนูต้องให้เงินสั่งจองสลากพี่ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
พอหนูได้หวยงวดวันที่สิบหก สิบหกเมษามาค่ะ
หนูได้หวยวันที่สิบหกเมไม่ใช่สิ
หวยออกงวดวันที่สิบหกเมษาหนูก็ต้องโอนเงินให้เขาเลยอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเขาโทรมาเร่ง
ไอ้งวดที่มีปัญหาเนี่ยมันมันเริ่มจากสิบเมษาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะเร่งเราก่อนเลยค่ะ
จริงแล้วอะหวยที่ออกสิบหกเมษาเนี่ย
คือรับหวยตั้งแต่วันที่ ห้าเมษาแล้วค่ะ

เขาจะให้หนูอะโอนเงินของงวดวันที่สองพฤษภาแล้วคือความ

หนูยังไม่ทันขายเลยเงินหนูว่าหน้าร้านหนูเพิ่งจะได้ขายได้สองสามวันเอง

แต่บอกถ้าอยากได้ของสองพฤษภางวดต่อไปเนี่ย

หนูก็เลยบอกเขาว่าหนูขอทยอยจ่ายนะ
เพราะว่าร้านหนูมันยังขายไม่เท่าไหร่เลย

ใช่ค่ะมันก็ต้องแบบรายได้มันจะเข้าทุกวันอย่างนี้ค่ะ
เก็บแล้วก็เอาให้อย่างนี้ค่ะ
ก็คือจะให้ทีเดียวเจ็ดแสนสี่พันเลย

ก็เลยทยอยโอนวันที่สิบเมษาไปก่อนสี่แสน

แล้วก็วันที่สิบสามอีกสามแสนกว่า

เจ็ดแสนสี่พัน ใช่ค่ะอันนี้คือร้อยร้อยเล่มที่ที่เคยซื้อกับเขาตามปกติอะค่ะ

แต่ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยมันมีหวยของทาง สมาคมอีกนะ
ที่ว่าของเพื่อนกันให้ช่วยอะน้องช่วยหน่อยได้ไหมมันมีอีกแปดสิบเล่มอะไรประมาณเนี้ย
แต่หนูว่าเอาไม่ถึงแปดสิบเล่มหนูก็เลยบอกว่าหนูก็ต้องรอก่อนนะว่า
เพื่อนที่ว่าขายด้วยกันเขาจะซื้อไหมเขาจะเอาไหมหนูถามให้เพราะว่าเขาบอกว่าช่วยกันนะ
คนพิการด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะอ่าหนูก็ถามแล้วก็จะมีคนมาฝากซื้อที่หน้าร้านด้วยพวกแบบว่าหาบเร่แผงลอยที่เขาขายอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมาลงมาซื้อเองที่กรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็มีหนูก็รวบรวมเงินตรงนั้นให้เขา
หนูหนูได้แค่ห้าสิบเล่ม ครับ รอบหลังหนูก็โอนเงินไปให้เขาอีกห้าสิบเล่มตอนสองทุ่มกว่าค่ะ อีกสามแสนหก
ซึ่งก็คือวันที่สิบสามเมษายน นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มอีกสามแสนหกหมื่นห้าพัน ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ รวมรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน
ใช่ค่ะ เพื่อที่อรินเนี่ยจะมีลอตเตอรี่มาขายในวันที่สองพฤษภาคม
ของงวดสองพฤษภาคมใช่ค่ะแต่สุดท้ายแต่สุดท้ายวันที่จะส่งนัดรับลอตเตอรี่กันค่ะ
หนูโทรหา นัดรับวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเมษา นัดรับวันที่ยี่สิบค่ะ
เงินตั้งแต่วันที่สิบกับสิบสาม ค่ะแล้วก็ยี่สิบจะต้องได้รับ สิบกับสิบสาม
ได้รับสลากแล้วเพื่อจะมาขาย ค่ะ ยี่สิบเมษาต้องได้ สลากของวันที่สองพฤษภาคมมาขาย
ใช่ค่ะ แต่โทรไปไม่มีใครรับค่ะแล้วหนูก็พยายามโทรหลายรอบมากเลยค่ะ แต่
แล้วก็มีผู้หญิงรับ แล้วก็บอกว่าเป็นน้องสาวของนายกท่านนี้
แล้วเขาว่ายังไงแล้วเขาก็บอกว่า นายก ชีวนนท์เนี่ยประสบอุบัติเหตุ
ตอนนี้อยู่ห้องไอซียู ใช่ค่ะหนูก็ตกใจ อยู่ไอซียูเลยเหรอ
ตอนนั้นหนูไม่เคยคิดเลยนะคะว่าเขาจะโกงหนูหรืออะไร
หนูตกใจว่าเอ้าเขาคือเขาประสบอุบัติเหตุจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อ
เดี๋ยวมาต่อจ่ายเงินเป็นล้านแล้วลอตเตอรี่จะยังไง
คนที่เขาจะเอามาให้เราเขาบอกอยู่ไอซียู ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
เรื่องนี้นะเดี๋ยวจะได้เคลียร์กันให้จบเออจะช่วยกันแบบไหนอะไรยังไงด้วย
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีด้วยนะครับเปิดปากกับภาคภูมิคุยกันต่อเลย
นะฮะต่อเนื่องจากทีวีไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
อ้าวน้องอรินบอกว่ามีปัญหาแล้ววันนั้นยี่สิบเมษาปกติ ค่ะ
เขาบอกว่ามีผู้หญิงบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุค่ะ
ตอนนี้อยู่ห้องไอซี ยู ใช่ค่ะ อยู่ ห้องไอซียู เราทำยังไงตอนนั้นอะ
หนูก็ตกใจเลยค่ะเอาแล้วหนูเขาเขาเป็นอะไรมากไหมอย่างแรกเลยที่คิดก็คือเขาเป็นอะไรมากไหมคือเขาอยู่ห้องไอซียูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่วงเขา อยู่ห้องไอซียูว่าเป็นห่วงเขาก่อนเลย ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเราคิดถึงลอตเตอรี่เราไหมว่าจะทำ หนูคิดว่าลอตเตอรี่หนูอะยังไงก็คือต้องได้เพราะว่าเขาไปจองกับมันเป็นสมาคมยังไงหวยมันต้องอยู่ในสมาคมอะค่ะ
มันต้องได้เท่ากี่ใบนะงวดงวดนั้นทั้งหมดที่เราซื้อไป มันร้อยร้อยห้าสิบเล่มอะค่ะ ร้อยห้าสิบเล่ม
เล่มละหนึ่งร้อยใบใช่ไหม มันก็ เท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่เปิดเครื่องคิดเลขก่อน ใช่ค่ะ
หมื่นห้าพันใบ ค่ะ ค่ะ ร้อยห้าสิบ คูณหนึ่งร้อย ต้องได้ต้องได้ต้องได้สลากมาหนึ่งหมื่นห้า พันใบห้า พันใบใช่ค่ะ
คิดว่ายังไงต้องได้นะ หนึ่งล้านหกหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวก็มีหวยมาขาย แล้วยังไงต่อ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้หนูหนูก็พยายามติดต่อกับทางทางน้องสาวเขาอะที่เขาอ้างตัวว่าเป็นน้องสาวอะค่ะ
หนูก็พยายามติดต่อว่าพี่แล้วทีนี้หนูจะเอาเอาหวยยังไงเพราะว่าลูกค้าที่หน้าร้านสั่งไว้ที่ว่าเป็นหวยเล่มที่เขาจะเอาไปขายเหมือนกันนะคะ
มันไม่ใช่แค่ของอริน คนเดียว อืม มันไม่ใช่ของหนูแล้วใช่มัน มีของของของเพื่อนที่ร่วมขายเหมือนกันอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
อืมใช่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกว่าน้องต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนอืม อืมเพราะว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นบอก
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของของลอตเตอรี่พี่ไปเอาให้น้องไม่ได้พี่ไม่รู้เลย
เพราะว่านายมะเดี่ยวทำงานเนี่ยก็คือนายนายชวนนท์ทำงานเนี่ยไม่ได้บอกให้ใครรับรู้เลยว่าต้องเอาตรงไหน
คือเขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ชีวานนท์เขาอยู่ไอซียู ค่ะ
ส่วนไอ้ลอตเตอรี่อะไรของน้องที่วัดสั่งจองสั่งซื้ออะไรกันเนี่ย
เขาก็ไม่รู้จะไปเอาตรงไหนมาให้ เพราะเขาไม่รู้ที่ว่า ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องไปรับแบบไหนอะไรยังไงค่ะแล้วทำไงหนูก็เลยทำอะไรไม่ได้
หนูก็เลยขอยืมเงินญาติญาติอะค่ะแล้วก็เงินของหนูที่พอมีเก็บอยู่อะค่ะ
ครับ ไปซื้อลงสนามบินน้ำซื้อที่หน้ากองสลากเลยค่ะ
มาที่ กองสลากสนามบินน้ำ ข้างกองสลากอะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ ใช่ค่ะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เอากลับมาขายที่หน้าร้านเราปกติ
แล้วก็คือลูกค้าที่เขาสั่งจองมากับเราอะปกติเพราะว่าร้านหนูเพิ่งจะเปิดเลยค่ะพี่
ถ้าหนูไม่มีของไปให้เขาเนี่ยปัญหามันจะต้องเกิดขึ้นที่หน้าร้านหนูแน่นอน ใช่
ไหร่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ตอนนั้น ก็เท่านึงอะค่ะ ก็เท่ากับที่เราลงไปหนึ่งล้าน
หกหมื่นเก้าพันบาทแล้วไม่ได้ เราต้องใช้หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพันบาท ใช่ใช่ค่ะ
เพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ ของงวด เยอะกว่าด้วย เยอะกว่าด้วยค่ะ เยอะกว่าเพราะว่าราคาตลาด
ไม่ใช่ราคาที่หนูจองกับนายชีวนนท์ค่ะราคาตลาดคือราคาหวยแพงค่ะ
ใช้ไปเท่าไหร่ตอนนั้น ตอนนั้นก็ล้านกว่าเหมือนกันนะคะ กว่าเท่าไหร่จำได้ไหม
คือหนูจำไม่ได้เพราะว่าเวลาซื้อแล้วโอนโอนจำยอดไม่ได้ ใช่ค่ะ ล้านกว่าแน่นอน
อันนั้นมันแค่ล้านหกหมื่นแต่อันนี้มันล้านกว่าเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่ที่สนามบินน้ำ
ใช่ ทั้งเอามาขายเองของงวดสองพฤษภาคม และ ให้คนที่ ใช่ แล้วก็ คืนเขา ด้วย
เขาฝากเราซื้อตอนนั้น ใช่ใช่ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราค้างอยู่กับเขาที่เขายังไม่ได้
ใช่เท่ากับว่าหวยหนูอะน่ะยังค้างอยู่ที่เขา เอาทำยังไงต่อ
หนูก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ใช่ใช่ เงินจมอยู่ตรงนั้นล้านหกหมื่น
แล้วพอโทรกลับไปอีกโทรกลับไปบ่อยเพราะว่าใจหนูร้อน
เงินหนูก็อยู่ที่นั่นแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไงแล้ว
คือใจหนูก็เป็นห่วงเขาด้วยแหละแต่หนูไม่เคยคิดเลยนะ
เพราะว่าหนูจะโดนโกงเรื่องลอตเตอรี่เพราะหนูคือหนูเชื่อในโปรไฟล์ของเขา
หนูเชื่อในหน้าที่การงานของเขาอะค่ะ ใช่เพราะแล้วทีเนี้ย ครับ
พอหลังจากนั้นหนูก็ติดต่อผู้หญิงคนนั้นไม่ค่อยได้แล้ว
คนนั้นก็ติดซึ่งโทรไปคือเบอร์โทรของ
ของนายชีวานนท์เนี่ยค่ะใช่ใช่
แต่ว่าโทรไปผู้หญิงคนนั้นที่ว่าเคยรับอยู่ก็
ติดต่อไม่ได้แล้วใช่ใช่ติดต่อได้ยากติดต่อได้มั่งไม่ได้มั่งอืม
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เมษา ครับ อ่า
ไปประมาณสี่วัน ค่ะนายชีวนนท์ก็ติดต่อกลับมาทางไลน์ ครับ
อ่าส่งไลน์มา ว่า ค่ะ ส่งมาว่าผมเกือบตาย
ตั้งแต่วันที่สิบหกผมประสบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีอะไรมาให้ จดหมายลาตาย แล้วก็มีจดหมายลาตาย ใช่จดหมายลาตาย
ลาลาใครตายใครใครล่ะ เขาเขียนจดหมายลาตายตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
เขาเขียนจดหมายลาตายของเขา ใช่แล้วเขาก็โทรหาผู้หญิงคนที่หนูโทรคุยอะค่ะ
ว่าประมาณว่าเขาเขากินยาฆ่าตัวตายให้ให้แบบให้รถแบบมาช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยเขียนจดหมายลาตายในวันนั้นด้วยเหรอ กิน ยาฆ่าตัว ตายด้วย ใช่ค่ะ หนู ก็เลย ใช่ค่ะ ใช่
แล้วรถก็ประสบอุบัติเหตุด้วย เขาบอกเขาบอกหนูว่าอย่างนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยไปอยู่ไอซียูมาสี่วัน ค่ะเขาเขาบอกว่าเขาเกือบตายอย่างเงี้
หนูก็เลยเอ้าพี่กินยาฆ่าตัวตายอย่างนี้คือหมายหมายความว่าไง
ทำไมพี่กินยาฆ่าตัวตายคือตอนนั้นหนูก็อ้าวคือหนูโดนโกงเหรอ
หนูถามเขาเลย ใช่หนูหนูหนูไม่ได้ถามเขาว่าหนูโดนโกง
ถามเขาว่าพี่กินยาฆ่าตัวตายหมายความว่าไงแล้วเงินหนูอยู่ไหน
หวยหนูอยู่ไหนคือถ้าพี่ตายไปเนี่ยแล้วหนูจะทำยังไงใช่ใช่
วันนี้พี่วันนี้พี่พี่ไม่ตายหรอกพี่พี่โทรมาหาหนูได้
วันที่เขาวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็ยังอยู่ในในรอบที่หวย
หนูก็ยังขายได้อยู่ เพราะว่า มันผ่านไปสี่วันใช่หนูก็เลย บอกเขาว่า ถ้าได้หวยมาก็ยังขายได้อืม
พี่บอกหนูเลยค่ะว่าไปรับหวยกับ กับคนที่ไปเป็นเจ้าของโคต้าจริงจริงอะ
คือที่ไหนจังหวัดไหนอะไรบ้างพี่บอกหนูมาเลยเดี๋ยวหนูโทร
หนูไปเอาหวยของหนูเองเพราะว่าพี่อยู่ห้องไอซียู
พี่ป่วยอยู่พี่เอาไม่ได้ พี่เคลียร์กระทางให้หนูเลย อ่า
เดี๋ยวหนูไปเอาหวยของหนูเอง เขาก็บอกว่า แล้วเขาว่าไง
พี่ขอโทษน้องมัน มันไม่มีแล้วพี่โดนโกงเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
หวยไม่มีแล้ว พี่โดนโกง ใช่ ใช่มีคนเอาหวยไปหมดแล้ว
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่หนูก็บอกเฮ้ย อ่าแล้วทำยังไง
พี่ยังไงเนี่ยพี่รู้ไหมว่าเนี่ยหนูแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าคือ
ว่าไปยืมเงินญาติพี่น้องหนูมานะ เพื่อที่จะไปซื้อหวยไปคืน อืม
คนที่พี่บอกขยันขยอให้หนูเอาอีกห้าสิบเล่มอะ เออ อ่า
แล้วเงินหนูทั้งหมดเลยนะพี่ที่หนูทำงานหนูเก็บเงินตอนที่หนูแบบ
ทำงานนะคะช่วงที่หนูทำงานหนูไม่ได้ทำงานโรงงานอย่างเดียวนะ
หนูขายของหนูขายทุกอย่างกิ๊บช็อปขายเครื่องสำอางขายกางเกง
ขายรองเท้าหนูขายทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าหนูหนูชอบค้าขาย
หนูก็เก็บเล็กผสมน้อยมาตลอดเลยค่ะ ใช่แล้วมันเป็นเงินทั้งหมด ครับ
ที่หนูที่หนูจำความได้เลยอะที่หนูมีเลยอะค่ะใช่แล้วก็คือ
ได้เงินก้อนจากโรงงานออกมาเพื่อจะ มันมีธุรกิจของตัวเองอะ
มันภายในแวบเดียวเลยค่ะพี่หนูเพิ่งจะเปิดร้านประมาณกุมภา
หนูเพิ่งจะเปิดร้านเลยอะเมษาหนูไปหมดเลย เงินที่หนูทำงานมา สิบสี่ ปี
อืม กองทุนที่หนูได้ออกจากโรงงานมาแล้วเงินเก็บที่หนู
หนูหนูเก็บมาทั้งหมดในชีวิตหนูอะที่กว่าหนูจะได้มา
หนูขายหมูฝอยคือเช็คในในประวัติหนูได้เพื่อนหนูทุกคน
เขาจะรู้เลยว่าหนูอะขายทุกอย่าง หนูขายทุกอย่างเลย
หนูขายทุกอย่างแล้วทุกคนก็เมตตาเราคือแบบทุกเราเรา
พิการอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนก็ช่วยอุดหนุนขายอะไร
เพื่อนก็ช่วยอุดหนุนคือหนูเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์มา
มาเพราะว่าหนูอะ ไม่เหลือทั้งพ่อไม่เหลือทั้งแม่แล้ว
ครับ คือหนูอะก่อนแม่หนูจะเสียอะแม่หนูอะ
เขาเป็นห่วงหนูมากเขาตายตาไม่หลับคือแบบว่า ลูกเขา
พิการมีอยู่คนเดียวคนอื่นคือเขาโตแล้วมีครอบครัวกันหมดแล้ว
แต่แม่หนูเสียตอนที่หนูอยู่มสองมสามอะครับใช่
แล้วทีเนี้ยหนูก็บอกข้างหูแม่เลยเพราะหมออะ
ดันหัวหนูให้คุยกับแม่เลยว่ารีบพูดนะแม่ยังพอได้ยิน
หนูจำได้ตอนนั้นหนูพูดอยู่ประโยคเดียวซ้ำว่า
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูดูแลตัวเองได้
หนูจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะหนูเลยหนูจะไม่เป็นภาระของใครสักคน
หนูพูดคำนี้มาตลอดแล้วหนูก็จำความได้มาตลอด
พอหนูได้มาทำงานซูมิโตโมหนูซื้อบ้าน
คือทำอะไรก็ได้ให้ให้แม่หนูพ่อหนูอะ
เขาเขาดูหนูจากข้างบนแล้วเขารู้สึกว่า ลูกกูไปรอดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเป็นห่วงหนูไม่อยากให้พ่อแม่หนูเป็นห่วงหนู
ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าหนูว่าเป็นภาระของเขาไม่อยากให้เป็นภาระของพี่ป้านาอา
พี่น้องหรือใครสักคนเพราะว่า หนูไม่เหลือใครแล้วตอนนี้
พ่อหนูก็เพิ่งจะตายได้สองปีเอง คือเก็บเงินเก็บทองตั้งใจทำงานเรา
แม้เราจะพิการแขนขาแต่เรา สิบสี่ปีทำงานเก็บเงินเปิดร้านของตัวเอง
แล้วหนูว่าความใฝ่ฝันของหนูคือแบบว่าถ้าเรายังทำงานอยู่โรงงานอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือ มันก็ได้แค่นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหนูว่าเป็นคนหนูยอมรับเลยว่าหนูเป็นคนทะเยอทะยาน
เป็นคนแบบมันมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบทำยังไงก็ได้
ให้แม่พ่อแม่เราภูมิใจถึงเขาจะไม่อยู่แล้ว
หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นเขาไม่มองว่าเราด้อยค่า
เราเกิดมาคนพิการแล้ว เราต้องมาให้คนนู้นเลี้ยง
คนนี้เลี้ยงเป็นภาระของคนนู้นคนนี้พ่อแม่เราไม่อยู่แล้ว
มันไม่มีใครเลี้ยงเราได้ดีเหมือนพ่อแม่อยู่แล้วหนูก็คิดอย่างนี้
ซึ่งไม่ไม่ไม่ได้ผิดเลยนะสิ่งที่อลินคิดไม่ได้ไม่ได้ผิดเลยนะ
พี่พี่บอกเลยนะไม่ได้ผิดเลย น้องเก่งมากมากด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า
ไอ้ช่วงสองเดือนที่อลินบอกว่า ได้รู้จักกับเขาตอนเปิดร้านขายลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ กุมภา เขาพยายามติดต่อมาเมษาขอซื้อจากเขา
ค่ะ ค่ะ ได้อยู่แค่สองสามครั้ง สุดท้ายกลายเป็นว่า
เงินหายไปล้านหกหมื่น ใช่เขาเอาของหนูไปหมดเลยอะ
แล้วต้องไป ยืมเขามาเพื่อจะไปไป ซื้อคืนมา คือ ใช่ ใช่แล้วคือเงินก้อนเนี้ย
มันเป็นคำว่าภาระแล้วไงคะพี่มันเป็นคำว่าหนูอะ
เป็นภาระของญาติพี่น้องแล้วไปเอาเงินเขามา มันเป็นครั้ง
ไปยืมญาติพี่น้องมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาตรงนั้นใช่ค่ะ
จากที่คนเคยมีจากที่คนแบบ เราเก่งเว้ยเคยชมตัวเองว่าเออ
เราเก่งเราทำได้นะแม่พ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วง ใส่บาตรทุกครั้งหนู
สาธุทุกครั้งเลยแม่พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ
ลูกแม่เก่งลูกพ่อเก่งไม่ต้องเป็นห่วงไอ้ด้วนคนนี้ของพ่อของแม่เก่ง
หนูพูดอย่างนี้ทุกครั้ง แล้วพอตอนเนี้ยหนูเป็นภาระแล้ว
หนูไปเอาเงินญาติหนูมา หนูเป็นภาระแล้ว ตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่เนี่ย
ก็เป็นหนี้ก็หลายแสนที่หนูเอามาเงินซื้อเอา มาซื้อหวยไปคืนเขา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คือ เอาเป็นว่าวันนั้นเขาบอก
พี่ก็ถูกพี่ก็ถูกโกง ใช่
ที่ก็ไม่ได้เหมือนกันลอตเตอรี่เนี่ยไม่มีมา ให้น้องด้วย ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยจะฆ่าตัวตายกินยาประสบอุบัติเหตุ
แต่ว่าเขามาช่วยกันไปนอนไอซียูไอซียูอยู่สี่วัน แล้วพอเขาบอกอย่างนี้เราเรา ค่ะ
เรายังไงต่อเราถามเขาเรื่องเงินแล้วพี่จะรับผิดชอบหนูยังไง
เรื่องเงินขอคืนหรือยังไง เขาก็พูดเขาพูดทุกอย่างที่บอกว่า
หนูเนี่ยพี่เพิ่งจะกินยาฆ่าตัวตายเพราะว่าพี่อยากหนีปัญหา
ถ้าพี่ฟื้นขึ้นมาแล้วพี่มาได้ยินแบบนี้อีกอะพี่คงคงน้องคงไม่อยากให้พี่ตายอีกรอบใช่ไหม
ถ้าน้องมาน้องมาพูดอย่างนี้กับพี่อีกน้องอยากให้พี่ตายอีกรอบนึงเหรอ
คือมาคือคนกำลังเขาบอกว่าเขาเพิ่งจะผ่านจากความเป็นความตายมา
คนที่คิดอยากจะหนีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมาแบบ
น้องอย่าเพิ่งมาถามพี่หรืออย่าเพิ่งมาบีบพี่ในตอนนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วเราทำยังไงก็เงินเงินเราก็อยู่ตรงเขาล้านล้านหกหมื่นเราแล้วแล้วใช่
หนูก็บอกเขาว่าตอนนี้พี่รอดแล้วแต่หนูว่าเริ่มจะไม่รอดแล้ว
หนูนี่แหละจะตายแทนพี่ ใช่หนูเริ่มยังไม่รอดแล้วเพราะว่า
เอาจริงเลยนะวันที่หนูแบบรู้ว่าเขากินยาฆ่าตัวตายอะ
หนูแทบบ้าเลยอะหนูหนูคิดเลยว่า หนูหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูก็เครียดคือมันคิดวนตลอดมันคิดวนตลอดว่า
เงินหนูหมดแล้วนะที่หนูทำมาทั้งหมดมันหมดแล้ว
หนูก็จะคิดอยู่อย่างนี้คิดอยู่อย่างนี้ตลอดแล้ว
แล้วก็คือเราออกจากงานแล้วใช่ไหมคือเราก็อยู่บ้านไง
หนูอยู่บ้านหนูก็จะคิดของหนูอย่างนี้ตลอดตลอดเวลา
เห็นบอกสุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความ ก็หลังจากนั้น
เขาขอมาหนูเขาขอเวลาหนูมาตลอดเลย
คือคุยกับเขาตอนนั้นเขาก็ขอเวลา ใช่แล้วหนูจะไปแจ้งความ
หนูยังบอกเขาเลยพี่หนูขออนุญาตไปแจ้งความนะ
ห้ามเกินนี้ถ้าเกินนี้แล้วมันจะหมดอายุความ

เพราะว่าพี่พี่บอกอย่าเพิ่งลบเล้าพี่

เดี๋ยวพี่ก็ตายอีกรอบหรอกอย่างนี้ก็เลย
หรือพี่มีสลากมาคืนหนูเนี่ย

ที่สพนิคมค่ะ
นิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ที่ระยอง

ก็เล่าให้เขาฟังว่าหนูโดนโกง เอ่อลอตเตอรี่ค่ะ
เพราะว่าหนูพูดกับพนักงานสอบสวนแล้วเขาบอกว่ามันเป็นมูลค่าที่เยอะ

อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็บอกว่าเราเคยซื้อขายกันกับเขามานานหรือยัง
อย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าซื้อขายกันมาประมาณสามรอบสี่รอบ
ค่ะมีสัญญาหนูก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เขาก็บอกว่าโอ้อย่างเงี้ยเราเราเคยซื้อขายกันแล้วเราได้ของแล้วเรา
มันก็เป็นคดีแพ่งแล้วเราต้องไปฟ้องร้องเอาเอง
วันนี้คือทางตำรวจไม่สามารถทำอะไรให้ได้นะอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวต้องถามทนายเกิดผล

คือถ้าฟังจากจากน้องที่น้องอรินเล่าให้ฟังเนี่ย
วันนั้นตำรวจเขาเขาบอกเป็นคดีแพ่งอย่างนี้ก็ใช่แล้วใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ผมเข้าใจอย่างนี้ว่าน้องเองอาจจะไม่มีข้อมูลเพียงพอ
แค่เล่าจริงคำว่าเขาได้โคต้ามาจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้
ถ้าน้องมีข้อมูลว่านายคนนี้ไม่มีโคต้าอยู่จริง
หลอกลวงเฉยหาลอตเตอรี่มาได้จริง
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าการซื้อขายสองสามครั้งแรก
เจตนามันเกิดขึ้นครั้งที่สี่ก็ได้ครั้งที่ห้าก็ได้

เพราะฉะนั้นข้อจริงมันขึ้นอยู่กับข้อมูลและพยาฐานมากกว่า
ถ้าตำรวจถ้าตำรวจไม่ได้ตัดบทไปซะก่อน
ถ้าตำรวจตั้งข้อสังเกตว่า

ครั้งแรกอาจจะแค่เป็นการกลอุบายให้หลงเชื่อ
หรือมีการซื้อขายกันจริงแต่ไม่คิดจะโกง
แต่มันตั้งใจโกงครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าก็ได้

แต่ว่าอีกไอ้ครั้งสุดท้ายนี่ไม่ได้เงินแล้วอย่างนี้หรอ

มันไม่ได้หมายความว่าเคยซื้อขายกันทุกต่อต่อไป

เขาเรียกว่ามีเจตนาจะโกงภายหลังก็ได้
ไม่ได้เจตนาโกงภายแรกแต่อาจจะโกงภายหลังก็ได้
แต่ตำรวจก็ควรจะรับเรื่องและสอบสวนเสียให้เสร็จสิ้นก่อน
ว่าอ้าวเรียกนายคนนี้มาสอบปากคำว่าคุณได้โคต้ามาจากใคร
โกงคุณมันเป็นยังไงเล่าเหตุการณ์มา
แล้วค่อยสรุปว่าอ๋อมีมูลหรือไม่มีมูล

แต่รีบด่วนสรุปว่ามันเป็นแค่ทางแพ่ง
เพราะเคยซื้อขายกันมาผมว่ารีบด่วนสรุปเกินไป
แล้ววันนั้นพอพอตำรวจเราเล่าให้เราเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้
คือวันนั้นน้องอรินยังไม่ได้รู้นะว่าเขาว่าเขาทำมีหรือไม่มีโคต้าอะไรยังไง
เอาเป็นว่ารู้แค่ว่าเขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้เหมือนกันเขาก็ถูกโกง

ตำรวจก็เลยบอกว่า เอาคุณก็เคยซื้อขายกันมาสองสามครั้งนี่
พอมีปัญหาครั้งนี้เนี่ยลองไปทางคดีแพ่งใช่ไหม
ว่าให้เราไปเจรจาเองหรือว่าอะไรยังไง

อืมณวันนั้นที่ที่ลง
ก็บอกว่าเราก็ต้องหาทนาย

หนูก็ถามนะคะปรึกษาปรึกษาว่าหนูจะหาทนายหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือพอพอหนูมีเหมือนเหมือนคนรู้จักกันเขามีคนรู้จักทนายอย่างนี้
หนูก็เลยถามเขาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องให้เงินเขาก่อนเลยประมาณห้าหมื่นอะ

เรื่องทำเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือหนูอะถ้าห้าหมื่นอะคือตอนนี้แค่เงินหนูหมุนในการขายหวยหนูอะก็ไม่พอแล้วอะค่ะ
ระหว่างนี้ก็ยังคุยกับทางคุณชีวานนท์เขาอยู่ตลอดไหม
ระหว่างที่เราก็กำลังหาทางทางด้านคดีของเรา

เขาก็บอกว่าขอโอกาสพี่นะให้พี่ได้ดีขึ้น
เขาก็แบบว่าทำเสียงเหมือนที่เขากินยาฆ่าตัวตายเข้าไปอะค่ะ
เขาก็บอกแบบพี่ยังเสียงไม่ดีเลยพี่หายจากอาการแล้วพี่ไปทำงานแล้วพี่จะหาเงินมาคืนให้

คือยังไงขอโอกาสเขาในการรักษาตัวแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานหาเงินมาคืน

คือท่านผู้ชมครับเราพยายามติดต่อคุณชีวานนท์นะฮะ

พอเดินไปเดินมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับ

จะไปเอาเงินคืนได้ยังไงความสูญเสียที่เกิดขึ้นหนี้สินต่างนานา ค่ะ
สุดท้ายก็เลยมีคนแนะนำให้ไปคุยกับคุณปรีดา

พอเรื่องของน้องลินมาถึงมือเรา
อันดับแรกเลยครับดูอายุเวลาก่อนเลยครับ
คือ นับจากอ่าฮะ ก็คือจาก ดูอายุความอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
ใบอันนี้ใช้ประสบการณ์นะครับจากใบที่ที่ทางสอนอท้องที่เนี่ย
เขาให้เปลี่ยนเป็นลงบันทึกประจำวันแทน มันคือ สิบเก้า พฤษภาคม ครับ
ถึงมือเราประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคม คือมันเกิน เก้าสิบ วัน
พฤษภามิถุนาก็แล้วโอ้มันเกินเนี่ย
มันเกินเลยหน้าที่ผมคือพอมันเกินปุ๊บเนี่ย เราก็มาประมวลวิเคราะห์ต่อว่า อืม
เนื่องจากว่าเรารู้จักผู้ผู้ก่อเหตุอยู่แล้ว อ๋อรู้จักอยู่แล้วเหรอฮะ
รู้จักอยู่แล้ว พอพอน้องอรินเข้ามาบอกแล้วบอกชื่อนี้นามสกุลนี้ตำแหน่งนี้
ผมตามข่าวน้องนาทีแรกอยู่แล้ว ดูข่าว อ๋อดูข่าวอยู่แล้วเขาเป็นข่าวมาก่อนอยู่แล้ว
แล้วก็แสดงความประสงค์จะต้องการจะช่วยน้องเขาอยู่แล้ว
แต่มาถึงมือเราอะช้าเพราะว่าข่าวมันออกสักประมาณสิบแปด
สิงหา พอจะถึงเรามันยี่สิบกว่า ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเลยสิบเก้าพฤษภาคมครับทางทางทางคุณธนา
เขานับยังไงทนายเกิดผลคืออย่างน้องน้องไปโรงพักสพสพ.
นิคมพัฒนาที่ระยองสิบเก้าพฤษภาคม ค่ะ
ซึ่งวันนั้นไม่ได้เป็นการแจ้งความแต่เป็นการลงบันทึกประจำวัน ค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าฟังดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องทางแพ่ง
น้องก็ต้องไปหาทงหาทางทางแพ่งอันนี้ถือว่าเกินไหมอายุความ
อายุความในคดีช่อโกงเรานับเก้าสิบสามเดือนนะนะเขาใช้คำว่าสามเดือน
นับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิด
คือรู้ตัวแล้วว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด รู้เรื่องผู้กระทำความผิดเมื่อไหร่
คำว่ารู้เรื่องหมายความว่ารู้ยังไงถึงเรียกว่ารู้เรื่อง
วันที่เราเชื่อว่าโดยเชื่อหรือรู้สาเหตุได้ว่าเขาโกงแน่นอน
อาจจะอาจจะเป็นวันไม่ใช่วันที่เงินหายหรือวันโอนเงิน
ไม่ใช่วันนัดที่ว่านับนัดรับยี่สิบเมษาหรอกน่าจะเป็นวันที่รู้สึกว่า
ฉันไปโรงพักดีกว่า อ่าวันนั้นก็ วันนั้นก็ได้
อาจจะเป็นวันหลังก็ได้ที่ชัดเจนกว่า ครับ วันหลังก็ได้
คือมันมันยังไม่ชัดว่ารู้เรื่องสมมุติว่าวันแรกที่ไปโรงพักอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจตัวเองว่า
โดนโกงนะ แต่ ไปลงบันทึกวันไว้ก่อนหรือไปแจ้งความแล้วตำรวจมารับแจ้งแต่ไปลงบันทึกประจำวัน ไว้ก่อน
แต่มาทราบเรื่องจริงภายหลังอ๋อเพิ่งมาทราบว่าอ๋อไอ้หมอนี่ไม่มีโคต้าอยู่จริง
หมอนี่ไม่โดนโกงจริงไอ้หมอนี่วางแผนตบตาตำรวจตบตาประชาชน นี่มันตั้งใจโกงด้วย
เขาก็เริ่มนับหนึ่งวันนั้นเลย อ๋อว่าโอ้วันนี้ ชัดเจนโกงจริงนี่หว่า
ใช่ครับ ยี่สิบเมษาไม่ได้ลอตเตอรี่ก็ยังคลุมเคลืออยู่
ยังคลุมเครือผมก็ ในส่วนตัวผมจะถือว่ายังไม่ทราบค่ะ อ่า
ก็เลยทางทางมูลนิธิก็ใช้พื้นฐานความคิดนี้แหละ อืม
แต่คราวนี้อย่างที่เมื่อกี้ท่านทนายพูดว่า
ความจริงมันอาจจะไม่มีก็ได้
แล้วเรามากระจ่างชัดวันไหนว่าโอ้โหอย่างนี้ ไม่ ถ้าเราก็
แต่ว่าเอาเงินเราไปด้วยการโกงอย่างนี้มัน

เราก็เลยนัดหมายให้น้องอลินเนี่ย กับทางคุณเชวนนท์มาเจอกันที่มูลนิธิ อืม
ได้ตามตัวเขาเจอแล้วมาเจอกัน ครับ
ครับ วัน วันที่สิบเอ็ดกันยายนวันนั้นวันไหนจำได้ไหม วันที่สิบเอ็ด กันยา

แล้วคราวนี้เราเราเมื่อกี้ตรงกับที่ท่านนายพูดเลยครับ
ก็คือว่ารู้เรื่องว่าไม่ได้สลาก
ก็คือ แล้วก็เหมือนกับว่ายังมีความเข้าใจอยู่ว่า
ทางนายกมีสลากอยู่โดนโกงต่อเนื่องไป
หรือมีความมั่นใจว่าน่าจะมีสลากอยู่ ค่ะ
แต่เรามองว่าสิบเอ็ดกันยาตอนที่ไปแจ้งความที่กองปราบ
พูดผิดครับตอนที่เรามีการประชุม นัดเจอกันเนี่ย นัดเจอกัน อ่า

ข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าไม่มีสลากอยู่จริง
ไม่ได้มีการซื้อขายจริง เพราะไม่ได้เอาเงินไปซื้อสลาก อืม

อะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามถามเขาว่าเงินหนูอยู่ที่ไหนอืม
เขาก็บอกว่าเงินผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับ
เขาก็พูดอย่างนี้ค่ะเขาก็พูดว่า เขาเอาเงินไปใช้หนี้ภาระส่วนตัว

หนูก็เลยถามเอาพี่ไม่ได้เอาเงินหนูไปจองสลากหรืออะไรที่

พี่พี่เอาเงินของหนูไปใช้หนี้คนอื่นอะ
พี่โกงหนูนะหนูพูดอย่างนี้เลยค่ะ
ตอนนั้นหนูก็คิดอย่างนี้แหละว่า
พี่เอาเงินของหนูไปใช้หนี้ส่วนตัว
แต่หนูคุยกับพี่เพราะว่าหนูจะซื้อสลาก
หนูสั่งซื้อซื้อสลากแต่พี่ไม่ได้เอาเงินหนูไปซื้อ

เพราะว่าทีแรกอะ เอาเท่าเดิม มันร้อยเล่ม

เราก็ไปไปซื้อเพิ่มเขา แล้วยังไงคนนั้นเขาว่ายังไง ค่ะ เขาก็บอกว่าครับพี่ยอมรับผิด ก็เลยพี่ขอโอกาสน้องไงว่าพี่ขอโอกาสให้พี่ได้กลับมาทำงาน

วันนั้นมีพี่ปีดาก็เจ้าหน้าที่เป็นพยาน

ด้วยเป็นเป็นทนายด้วยครับท่านทนายธีรยุทธ์
มีการบันทึกเสียงบันทึกภาพหรือบันทึกลายลักษรกันไหม
คือเราบริสุทธิ์ใจมากเราไม่บันทึกอะไรเลยนะฮะ

ไม่ได้ไม่ได้เลยแต่โชคดีมากด้วยความบังเอิญ
ก็คือว่า คือเราเจตนาไม่ได้บันทึก
แต่พอดีว่าทางมูลนิธิเนี่ยมีการปรับปรุงกล้องวงจรปิดใหม่ อืม
แล้วเอ่อเพื่อนเพื่อนเขาเรียกว่าบริษัทรับเหมาที่มาทำอะอืม
กล้องที่เราในห้องที่มีการประชุมเราติดตัวใหม่เพิ่มสองตัว
มันมีเสียง มันบันทึกเสียงได้ บันทึกเสียงได้ ทั้งภาพ

ไปเปิดฟังเสียงชัดมากเลย โอ้ ชัดเลย
ทางตำรวจก็เลยให้ตัดช่วงส่วนที่มีการพูดคุยตรงน้องอลิน
รู้ตัวตรงนี้ว่าอ้าวพี่ไม่ได้เอาเงินไปซื้อสลากให้หนู
เอาเงินไปใช้ส่วนตัวประมาณสัก เจ็ดแปด นาทีตรงนี้
จากการพูดคุยกันชั่วโมงกว่าๆครับ

ก็คลิปนี้เราก็เป็นใช้เป็นหลักฐานเอาไว้ส่วนหนึ่ง
คือหลังจากที่ที่เจอกันวันนั้นแล้วเขาก็บอกว่า
เงินที่ได้ตั้งตั้งแต่ครั้งแรกอะ ที่ว่าจะจองสลากอะ ค่ะ

แล้วเขาบอกว่าเขาเอาไปซื้อแล้วเขาก็ถูกโกงเหมือนกัน
ไม่เขาไม่ได้ไปซื้อหรอกเขาไปใช้หนี้ส่วนตัว
ที่เจอกันเท่าไหร่นะวันที่สิบเก้ากันยาใช่ไหม สิบเอ็ดสิบเอ็ดกันยา

น้องก็เลยไปแจ้งความกองปราบใช่ไหม ตัดสิน ใจไปแจ้งความกองปราบ ใช่ค่ะ ทาง มูลนิธิ พาไป
ผมไม่เคยทำตัดคลิปเสียงอะไรของกล้องวงจรปิดเลยนะฮะ
คือเราไม่เคยใช้ประโยชน์เรื่องนี้เราก็ลองเปิด
ไม่เคยเปิดฟังอื่นๆด้วยเราก็เลยลองเปิดเปิดฟังดู
เฮ้ยมันชัดก็เรียกช่างมาเลย
เอาเอาไอ้ฮาร์ดดิสนะครับมาโหลดข้อมูลออกมาเลย
สมมุติวันนั้นถ้าเกิดว่ากล้องวงจรปิดที่เปลี่ยนใหม่แล้วไม่ได้บันทึกเอาไว้

หรือหรือต่อให้ไม่ไม่มีกล้องวงจรปิดเลยเนี่ยแล้วมีแค่แค่นั่งคุยกันแล้วก็มี

ถ้ามีพยานคนอื่นที่เป็นก็ได้ครับรับฟังได้คนกลางเขาก็มีคนกลางมี

อืมมันอาจจะเป็นเรื่องซื้อขายจริงแต่ตกลงกันภายหลังมันก็
ผิดสัญญาซื้อขายทางแพ่งก็ว่ากันไป
ซึ่งก็โชคดีมากที่มีทั้งภาพและเสียง แล้วก็หลักฐานต้นทางก็คือการ ใช่ครับ
โอนเงิน โอนเงินอย่างเดียว แต่ไม่ได้มี ใช่ค่ะ ค่ะ
หลักฐานว่าเราจะซื้อเท่านั้นจะเอาสลากไหมเท่านี้อันนี้ไม่มี
เป็นแค่การพูดคุยกันใช่ใช่ส่วนมากเขาอะพิการพิการมือเหมือนกัน
เขาเขาก็พิการมือเหมือนกัน ใช่ค่ะ หมายถึงตัวคุณชีวานนท์น่ะเหรอ
เขาก็เป็นผู้พิการเหมือนกัน พิการมือ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาจะพิมพ์ไม่ค่อยสะดวก เขาจะใช้ โทร เขามือข้างเดียวหรือสองคือ
สองข้าง ข้างเดียว มือข้างเดียวค่ะ แล้วก็เขาก็เป็น
ไม่แน่ใจว่าที่เท้าเป็นด้วยหรือเปล่า อุ้ย เอาแล้วเขามา แหมพุ่งตรง
คือผมก็อยากฟังความจริงจากทางคุณชีวานนท์จะให้ชี้แจงเหมือนกันนะ
เพียงแต่ว่าพยายามติดต่อทางโทรศัพท์แล้วนะ
ที่หนูมั่นใจก็ตรงนี้ด้วยหนูมั่นใจตรงนี้ด้วย
เพราะว่าเขาเป็นนายกของคนพิการใช่ไหมแล้ว เขาก็พิการเหมือนหนู อืม
หนูคิดอย่างนี้ถ้าให้หนูเอาเงินล้านกว่าบาท
ไปโอนให้คนปกติหรือใครที่ไหนก็ไม่รู้อะ หนูไม่โอนหรอกค่ะ
คิดว่าเขาคงไม่มาหลอกกันเองหรอก ใช่แล้วหนูก็ดูจากโปรไฟล์เขา
เขาแต่งตัวข้าราชการนู่นนี่นั่นไปออกไปออกงานกับคนนั้นคนนี้
มีแต่คนใหญ่คนโตเวลาเขาทำเขาทำรายการเกี่ยวกับสื่อด้วยนะคะ
ใช่เขาทำรายการมีช่องรายการเกี่ยวกับสื่อของเขาด้วย
วันนั้นที่คุยกันแล้วพอเขาบอกกับเราเขายอมรับว่า
เอาละเขาเอาไปใช้หนี้ส่วนตัว แล้วก็ขอเวลาในการหาเงินมาคืนใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมเราถึงตัดสินใจ ไปแจ้งความกองปราบดีกว่า
หนู คือ มัน เขา ใช่ ทาง ทางทางมูลที่ แนะนำ แนะนำ ว่าเข้าเกณฑ์รู้ตัวแล้วครับ อืม ไม่ไม่
ไม่รอเขาหางงหาเงินให้โอกาส
แล้วเงินของหนูไม่ใช่น้อยแล้วเงินของหนูไม่ใช่เงินของหนูคนเดียวนะ
คือตอนนี้มันไม่ใช่เงินของหนูคนเดียวแล้วอะ
ไปแจ้งความวันไหนฮะ วันวันวันที่สี่วันที่สี่ตุลาคมครับ
จากที่คุยสิบเอ็ดกันยาไปแจ้งความสี่ตุลาคม
ก็คือคือน้องอลินเนี่ยคือทางมูลที่เห็นใจว่า
ก็จะสอบถามว่าเขาจะขายลอตเตอรี่เสร็จหนึ่งหรือสิบหก
เพราะฉะนั้นพอขายเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงสอง สาม สี่จะว่าง
เขาก็ต้องไปทำงานทำมาหากินของเขา
เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราอยากจะช่วยเขาจริง
ก็ต้องช่วยในกรอบที่เขาไม่กระทบอาชีพเขาด้วย
เราก็เลยนัดหมายทางกองบอกว่าเราจะเข้าไปนะวันเป็นวันที่สี่
ทางกองปราบก็ดีก็คือหมายความว่าเข้าใจเราแล้วเข้าไปแจ้ง
แล้วก็รับแจ้งโดยที่มองพอยต์ไปตรงเรื่องวันย้อนกลับไปเดือนพฤษภาคมนั้นด้วย
ก็คุยกันว่าเออจริง ๆ ก็น่าจะรับไว้ก่อน ไม่ได้มองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้เขาก็
แต่คราวนี้ในในส่วนนี้ทางกองปราบก็มองว่าเดี๋ยวจะมีดุลพินิจอีกทีนึงว่า
จะส่งไปท้องที่หรือว่าจะทำเอง
ว่ามันเพราะมันไม่เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน มันเป็น ฉ้อโกง คนเดียว ฉ้อโกงเพราะเป็นรายเดียว ครับ อันนี้แค่อันนี้ เป็นแจ้งฉ้อโกง ค่ะ
มันต่างกันยังไงทนายเกิดผลช่อกงช่อกงประชาชนหรือว่ามันควรจะเป็นคดีแบบไหนยังไง
ช่อกงกับช่อกงประชาชนความแตกต่างมันอยู่ตรงที่ว่า
ถ้ามีเจตนาฉ้อโกงเป็นรายบุคคลเนี่ย เอ่อเรียกว่าฉ้อโกงธรรมดา
แต่ถ้าช่อกงประชาชนคือมีเจตนาจะหลอกลวงคนทั้งคนจำนวนมาก
ประกาศในออนไลน์ว่าตัวเองมีโคต้ามีลอตเตอรี่ขาย โดยไม่เจาะจงเป็นใคร อืม
แล้วมีคนผู้เสียหายหนึ่งคนขึ้นไป หลงเชื่อก็ถือว่าเป็นฉ้อโกงประชาชนได้ ขอ ครับ
ให้ไม่มีเจตนาจะหลอกคนจำนวนมากไว้ก่อน
แต่ถ้ามาหลอกกันตัวเองแบบนี้เรียกว่าช่อกงทั่วธรรมดา
อย่างอันนี้น้องแจ้งความคือช่อโกง
เพราะว่าตรงที่ท่านทนายพูดเลยคือว่าการการโชว์ลอตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ย
เขาไม่ได้โพสต์ทั่วไป พอน้องพอน้องพอน้อง สนใจปุ๊บเขาส่งให้น้องคนเดียวแล้วเออ
แล้วมีคนอื่นที่ที่เป็น แบบน้องอีกไหมที่ว่าไปซื้อกับเขาแล้วไม่ได้ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากที่น้องเขามีการถูกสื่อสัมภาษณ์ ไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีคนบุคคลมาแสดงตัวว่า ครับ อืม
มีการตั้งลายกลุ่มแล้วบอกว่ากลุ่มนี้ทั้งเก้าคนนี้คือคนที่ถูก

เขาตั้งชื่อว่ากลุ่มเหยื่อ

เราก็มองว่ามัน โดยพฤติกรรมนะคือจากจากที่เราเห็นมา โดยตลอดหลาย ๆ ปีเป็นสิบสิบปีเนี่ยคือความเป็นอยู่เขาดีอะ มัน แล้วอ่า
มันก็เลยเออก็เป็นไปได้นะอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยหลังจากแจ้งความที่กองปราบเมื่อเมื่อวันที่สี่ตุลาเนี่ยเราได้คุยกับเขาอีกไหม อ๋อไม่
ไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่ตอนที่ว่า
กันยา ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันอีกเลย

ก่อนหน้านี้ที่หนูไปออกรายการรายการของช่องเจ็ดอะค่ะอืมอ่า
แล้วพอพอหนูออกหลังจากหนูออกรายการเขาก็บล็อกเฟซหนูเลย

อย่างนี้ก็คือก็ต้องไปว่ากันทางคดีอย่างเดียว

นี่ตอบยาก ว่าเขามีทรัพย์สินหรือเปล่า

เพราะว่าหลักฐานมันชัดเพราะเขาเป็นคนรับเอง
เอาเงินเราไปเองทุกอย่างชัดเจน
เงินก็จ่ายได้รับเงินเราจริง
แถมยังยอมรับต่อหน้าผู้เสียหายว่า

เอาไปใช้ส่วนตัว ในบันทึกภาพและเสียงไว้ชัดเจนแบบนั้น

แต่ว่าเงินจะมีให้เราแค่ไหนเอง

นายเกิดผลบอกว่าโอกาสชนะคดีมีสูง
แต่โอกาสได้เงินคืนหรือไม่

ถ้าไม่มีเงินก็ต้องไปเอาทรัพย์สินมา
ก็เป็นหน้าที่เราต้องติดตามยึดทรัพย์สินเขาต่อไปนะครับ

สารก็ไม่มีเหตุให้รอลงอาญานะ

เพราะฉะนั้นเท่าที่ผมฟังเนี่ยครับ

อันนี้คือโทษอาญาใช่ไหมโทษอาญา คดีอาญาครับ

ไม่รวมเก้าคนใช่ไหมที่พี่ปีดาบอก

ตอนแรกเขาเขาตั้งขึ้นมาว่าเป็นเหยื่อประมาณเก้าคนนะคะ
แต่ว่าเขาไม่คุยอะไรกันเลย
คือในในกลุ่มจะมีอยู่คนคนเดียวที่คุยที่เพราะที่ดึงหนูเข้าไปคือมีอยู่คนเดียวค่ะ
เป็นนายกสมาคมเหมือนกัน แต่ของจังหวัดชลบุรี
เอาเป็นว่าในส่วนของน้อง

นะฮะ แล้วก็หลังจากที่ออกข่าวไปที่ไทยรัฐก็ช่วยออกด้วยหลายช่องช่วยออก
ครับเขาเขาเคยถูกนายคนนี้อืมหลอกอ๋อเหรอด้วยครับอ่า
ก็คิดว่าน่าจะเป็น สเต็ปต่อๆไปแล้วครับ
สุดท้ายก็ถือว่าได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะฮะ

ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ ด้วยครับว่า ถ้าสมมุติว่า มีท่านใด ที่ถูกหลอกเหมือนน้องอลินหรือเข้าข่าย ได้ครับได้ครับ อ่า อืม

ปดหก สามหนึ่งสี่เจ็ดแปดหกหกครับ สามหนึ่งสี่เจ็ดแปดหกหก ครับ อ่าท่านผู้ชม ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดหกหก
น้องอลินสุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกถึงใครก็ตามที่ฟังเรื่องราวของเราอยู่ไหม
ก็คืออยากจะบอกอะค่ะว่าที่ที่โดนครั้งนี้ก็เหมือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายคนด้วยค่ะ
ว่าบางครั้งโปรไฟล์หรือ โปรไฟล์ที่ดีหรืออะไรที่เราเห็นภายนอกนะมันเชื่อถือไม่ได้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากบอกไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ของคนพิการทั่วๆไปด้วย
ที่ที่หนูไม่ยอมตรงนี้เป็นเพราะว่าหนูกลัวว่าเขาจะเอาการการที่เขามีหน้าที่แบบนี้
ไปทำร้ายคนพิการคนอื่นอีก
หนูไม่อยากให้คนอื่นมาเสียความรู้สึกหรือเสียใจเหมือนที่หนูเป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะครับ
ทนายเกิดผลแล้วมีอะไรทิ้งท้ายหรือฝากบอกกันหน่อยไหม
ก็ คือตัวผู้พิการทุกท่านนะครับก็มีปัญหามีมีปัญหาเรื่องความเป็นอยู่อยู่แล้ว
แล้วก็ มิจฉาชีพส่วนใหญ่อาศัยโอกาสความเห็นอกเห็นใจแ ซงเป็นเห็นอกเห็นใจครับ
และอาศัยความใจอ่อนของผู้พิการเป็นหลัก
ผู้พิการเนี่ยส่วนใหญ่คือพอมีคนมาตีสนิทพอมีคนมาทำความดีเนี่ย
เขาเขาจะรู้สึกรักและผูกพันมากจนจนตกเป็นเหยื่อได้ง่าย
แล้วยิ่งคนพิการด้วยกันมาหลอกกันเนี่ย มันยิ่งง่ายต่อการถูกหลอก
เพราะฉะนั้นจึงอยากเตือนพี่น้องผู้พิการนะครับว่า
ก่อนทำอะไรปรึกษาปรึกษาเพื่อนฝูงปรึกษาผู้รู้ก่อน
เพราะว่าโอกาสที่เราจะไปแก้ไขยากกว่าคนทั่วไป เพราะเราช้ากว่าเขา อืม ครับ
พอเราเช้าเขาเพราะฉะนั้นต้องเตรียมการไว้ก่อนแล้วก็ฝากไปยังคนที่พิการด้วยกันว่า

ครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ขอให้ ราบรื่นทุกอย่าง ขอให้สู้คดีชนะได้มานะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณทนายเกิดผลด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปาก
พูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป